พูดถึงนะครับกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้เรามีนักกีฬาดาวเด่นมากมายนะครับ
โทรเมนต์ที่ผ่านมาก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงจากรายการนี้
หนึ่งในนั้นครับที่เราค้นพบนะครับนั่นก็คือนักกีฬายูโดที่เป็นพี่น้อง
ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นคว้าเหรียญรางวัลได้ทุกคนนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ กชกรเจ้าของเหรียญทองแดงเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ยูริโกะและอาคาริวรศรีหะ สามพี่น้องนักยูโดลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ที่พร้อมใจกันคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเป็นครั้งแรก ปัจจุบันทั้งสาม
เป็นความหวังของยูโดทีมชาติไทยในอนาคต สามพี่น้องที่มีคุณพ่อทวีสินวรศรีหะเป็นอดีตนักยูโด เป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่คอยเป็นผู้สนับสนุน
ส่งให้ไปเรียนมหาวิทยาลัยซึคุบะในประเทศญี่ปุ่น
เพื่อให้เรียนวิชาการพร้อมควบคู่กับการได้เล่นยูโด
กับนักยูโดทีมชาติญี่ปุ่นเจ้าของต้นตำรับกีฬาชนิดนี้
พร้อมทั้งสอนเรื่องนอกสนามให้มานะอดทน

คัดตัวสู่หนทางนักกีฬาทีมชาติไทย
เก็บเงินมาแล้วเพื่อบินมาอยู่บินมาคัดในประเทศไทย

ยอมจากเดินทางไกลเพื่อมาซ้อมที่นั่น
พี่สาวคนโตกฎชกรในวัย ยี่สิบสี่ ปี

ที่ประเทศญี่ปุ่นที่กำลังจะมาถึง
ซึ่งตัวเขาเองก็ได้ตั้งเป้าเก็บคะแนนสะสม
เพื่อ qualify ผ่านไปเล่นโอลิมปิกให้ได้
และหวังว่าอยากจะคว้าเหรียญรางวัลในแผ่นดินแม่ของตัวเอง
ในฐานะนักกีฬาจากประเทศไทย
อยากไปแข่งโอลิมปิกค่ะ

ด้วยความมุ่งมั่นของสามพี่น้องที่อยากจะคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมให้ได้นะครับ

ที่จะเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้พวกเขาสู่หนทางแห่งชัยชนะนะครับ

คุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ